ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ
เขียนทุกอย่างไว้ สบายดีหรือเปล่า สบายดีหรือเปล่า ข่าวข่าวไม่เคยรู้

ขอโทษนะ ทำไม น้องถอยหลังวะ ของพี่ หอย
ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิต

ร้องได้ทุกสไตล์เลย นี่

จากปาก คน ยกเว้นลิเก โอ้ยชมงามถ้าใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า
ร้องได้ยกกำลังซ่า

ปิดผมขาวบำรุงเส้นผมด้วยสารสกัดธรรมชาติ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่า
ผสมมันติวิตามินบี

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
ซึ่งทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า
มาทำเพื่อโครงการรักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ
ที่เป็นโรคสะเก็ดเงินโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
ส่วนทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว

ความดีส่งต่อได้บริจาคหน้ากากผ้าเพื่อน้องที่ขาดแคลน
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ในยกที่แล้วพี่ฝนมอบสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับน้องโนเกีย
ทำให้ทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า
พลิกสถานการณ์มาเป็นฝ่ายนำได้อีกครั้ง
ในยกนี้เด็กจะเอาเพลงอะไรมาแก้มือกัน
ต้องมาเชียร์กันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของ
เด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า

คณะกรรมการทั้งสามท่านรออยู่แล้วครับ
พี่หอยพี่ไอและพี่ฝนครับสวัสดีครับ
คณะกรรมการทั้งสองท่านใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเหลือเพียงท่านเดียวเท่านั้นก็คือคุณไอซ

แต่วันนี้ไม่รู้ว่าใครจะเจอกับใคร

รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า
ให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้ง

ที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน

เป็นการสู้กันระหว่างน้องไอริสแล้วก็น้องซีซ่านะครับ
เด็กๆครับ เคยวอร์มเสียงกันหรือเปล่าครับ เคย

วันนี้เดี๋ยวพี่แซคจะมาสอนเทคนิคในการวอร์มเสียงนะครับ

ร้องเพลงแต่ละครั้งพี่แซคจะวอร์มเสียงกันยังไงเนี่ย

กดลงไปครับเอาใช้นิ้วชี้กดลงไป

อ่า
สำหรับในยกนี้นะครับน้องซีซ่าเลือกเพลง
ธนาวุฒินะครับ พร้อมยังครับ พร้อมค่ะ

ที่๕เริ่ม

จะสู้กันระหว่างลูกทุ่งรุ่นเก่านะครับ
ปะทะกับป๊อปร็อกครับผม
แต่ว่าใครจะเป็นลูกทุ่ง มองไม่ออกเลยว่าใครเป็นลูกทุ่งเออนั่นน่ะสิ
เท่าที่ดูคุณเอชยาน่าจะร้องลูกทุ่งฮะ

ผมดูจากเครื่องแต่งกาย ขอบคุณพี่แต๊กชุมแพมากขอบคุณ

เด็กสองคนนี้นะเป็นคนที่ชอบเพลงทั้งคู่

เพลงเนี่ยนะครับที่ร้องมาได้หลายเพลงเนี่ย

มันก็สามารถใครจำไม่ได้ก็สามารถทวนเนื้อให้เราได้อย่างเงี้ย

ก็ทำให้เราไม่เพี้ยนด้วยค่ะ
ถ้าฟังบ่อยๆแล้วก็จะรู้ว่าเขาใช้เสียงแบบไหนอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเขาบอกว่านะไม่ใช่แค่ฟังได้นะแล้วก็จำเพลงได้ด้วยนะครับ
ร้องได้มากถึงกี่เพลงลูก ผมนะครับ
เป็นพันๆเลยครับ โอ้ คุย คุยหรือเปล่า จริงปะ เนี่ย เออประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะคือ คุยครับคุยคุยพันเพลงเลยเหรอลูกเห รอ เออ ประมาณนั้นแหละครับ โห เป็นพันๆเลยลูก พันๆนี้มันเพลงหรือมันตำลึงเหรอลูกอ๋อเพลงอะ เอ้ยเพลงสิจ๊ะ เขาพันพันเพลงเราละลูก
กันอยู่ด้วยกันได้ คุยเรื่องเพลงนะฮะ ต้อง ต้องพิสูจน์

ที่พี่ไอซ์ก่อนเลย เดี๋ยวคิดเพลงยาก ถ้าเขาพูดชื่อเพลงมาใครร้องได้ไป
ที่ไมค์เลยนะครับ อ๋อ คือถ้าใครร้องได้วิ่งมา
ก่อนเลย ทิ้งลา วิ่งมาก่อน นะฮะ
แม่น้ำของ Why Not Seven ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป ให้มันอย่าคืนย้อนมา เฮ้ยได้จริง โอ้โห เป็นไงคุณ อุ้ยนี่
คุณพูดชื่อเพลงยังไม่ได้จบแล้วเขาวิ่งไปถึงไมค์แล้ว

ลูกทำงานหนัก
เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
จิตใจอาวรณ์
ถึงตอนแม่นั้น ลำเค็ญ
เมาคีล่าสัตว์ครับผม
เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์

ผมได้
ขอใจแลกเทอร์โบ

ขอใจ แลกเบอร์ โทร ขอใจ แลกเบอร์ โทร
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แบบ แบบ แบบว่า ให้ รอไม่ทัน ไม่ทันได้ ได้ได้แต่ ไม่ทัน
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ไว้ตัวเอากลับไปจะยังเก็บรักษา

ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้

ขึ้นทุกอย่างไว้ตื่นให้ใจดื่ม
สบายดีหรือเปล่า
บายดีหรือเปล่า
ถ้าไม่เคยรู้
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออก
มาย่อมาโยกเอาความสุขทิ้งไป ให้ ผู้ชายใน

ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
หา ผู้ชายถูกใจไม่มี

จะรับได้ไหม
จะถึงวันนั้น
ทุกอย่างที่เธอฝันอาจเป็นแค่ภาพลวงตา

องถอยหลังว่ะ งั้นเพลงแอบเหงานะคะพี่หอยมาร้องเองเลยครับ เฮ้ย
พี่ไม่ได้จะให้ร้องพี่แค่อยากจะบอกว่า

เดี๋ยว ผมไม่ได้จะให้คุณร้องผมบอกไอ้คนที่เดินขึ้นมาไม่ธรรมดา
โอ้ยตายแล้วไอ้
ผมก็ไม่ได้วิ่งไปที่จะร้องผมจะบอกว่าเพลงผม

ซีซ่าครับเพราะฉะนั้นลูกไอลิสประจำที่ค่ะ
เปิดตัวน้องทั้งสองกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วศึกนี้จะประเดิมด้วยน้องซีซ่าที่จะงัดเอาอาวุธเด็ด
ความน่ารักความเทลนด์มาทำให้คุณผู้ชมได้อมยิ้มรอชมกันในช่วงหน้าครับ
โอ้ยชมงามถ้าใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า
ซีซ่าก็เก่งมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะตรงนี้ค่ะขยักอยู่นั่นแหละ

ซีซ่าครับ วันนี้มาในบทเพลง ครับ
มอเตอร์ไซค์ทำหล่นของคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณครับ
มาแล้วไอดอลเขา มันใช่ทางเลยนะลูก มันใช่ทางเลยนะ ของสอนเพชรสอนสุพรรณเนี่ยนะลูกนะ ทางเลย

เอาล่ะถ้าอย่างนั้นมาฟังบทเพลงเพราะๆนะครับดูว่ามอเตอร์ไซคันนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ
มอเตอร์ไซค์ทำหล่น
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น
มนสวยสะดุดตา

ป่านชะนีก็ไม่มีใครมา ตามหาเธอเลยสักคน
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำรวง คุ้ม
ห่วงผิวบางข้างมน
เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนมากล้น
หน้ามนต์แล้วพี่จะฝนยาทา
โอ้ยชมงามถ้าใครไม่ตามก็งอเป็นบ้า
แม้นว่าใครไม่ปรารถนา
จะรีบคว้าน้องมาเชยชื่น
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น
ข้ามวันห้ามทวงเอาคื
หากวันนี้ถ้าไม่มีโจทยื่น
ข้ามคืนแล้วผมจะตี

แม้นว่าใครไม่ปรารถนา
จะรีบคว้า น้องมาเชยชื่น
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น
ข้ามวันห้ามทวงเอาคืน หากวันนี้
ถ้าไม่มีโจทยืนข้ามคืนแล้วผมจะตีทะเบียน ขอบคุณครับ มอเตอร์ไซค์ทำหล่นนะครับซีซ่า นี่นะฮะลูกคอมาแบบว่าโอ้โหมาเป็นเข่งๆเลยเป็น ครับ
ไงจ๊ะแม่คุณ ลิซ่าก็เก่งมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะตรงนี้ค่ะขยักอยู่นั่นแหละ แต่ชอบนะ
ด้วยความเขาเป็นสาวเป็นนางนะนี่เข้าไปจะไปเชยคาง
ใช่ไหมนางปัดนะ ระวังหน่อยลูก
เขาชอบเพลงทางพ่อสอนเพชร ใช่ค่ะชอบแล้วก็ชอบฟัง
ชอบฟังของคุณคุณพ่อสอนเพชร
คณะกรรมการครับพี่ไอ้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เขาเป็นคนที่มีพัฒนาการที่ชัดเจนมากนะครับ
คือเมื่อครั้งที่แล้วที่เราเจอกันเขาก็ร้องเพลงของคุณอาสอนเพชรเนาะ
ใจจะขาดใช่ไหมลูกนะ จ้ะ
คือเมื่อครั้งที่แล้วปัญหาของซีซ่าคือ
ร้องแล้วก็เขาพยายามใส่ลูกเอื้อนเข้าไปแล้วมันเกินห้อง
คือมันเกินทำนองมันเกินท่วงทำนอง
แต่ครั้งนี้เนี่ยพอเขาใส่ลูกเอื้อนเข้าไปเนี่ย

แต่ว่ามันอยู่ในห้องพอดีเป๊ะเลย

นะ โอ้ยชมงามถ้าใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า
อันนี้แฟนใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่นพี่ไอซ์ยอมรับเลยว่า
ตอนนี้เกร็งหัวคิ้วมากเลยทีเดียวเชียว
คือไม่ว่าใครดูก็ตามต้องขยับตามซีซ่าไปด้วยตลอดเลยทีเดียวเชียว
ถ้าพูดเป็นภาษาอาหารคือมันร้องแล้วมันนัวมากเลยอะ
มันแทบจะไม่มีรอยติเลย วันนี้ซีซ่าเยี่ยมยอดครับ
เห็นเช่นเดียวกันค่ะซีซ่าเก่งมากเลยลูก
นี่แหละผลของการที่เรานำอาวุธของเรามาเลือกใช้ให้ถูกที่ถูกทางเห็นไหม
พอเอามาใช้ในเพลงที่มันกระลิ้มกระเหลี่ยเนี่ย
มันก็จะแบบมันจะเข้ากันไงลูก
แล้วเสียงที่มันเปล่งออกมามันก็จะแบบเจ้าชู้เหมือนกับเหมือนกับเพลง
แล้วพี่ฝนมองว่าลูกคอที่ซีซ่าสะบัดน่ะ
ถามว่ามันเยอะไหมมันเยอะมันเยอะมากเลย
แต่พี่ฝนถือว่าเป็นการฝึกลูกคอไปในตัว
เดี๋ยวเราโตขึ้นเราจะรู้เองว่ามันจะเท่าไหร่เท่าไหร่มันถึงจะพอดี
มันเหมือนคนที่แบบเด็กที่ฝึกรอเรือค่ะ

ทาง แต่หัวใจมันยังไม่ยอม
มันรัก
ถึงแม้จะมีใครเขาทุ่มเทให้เธอมากกว่า
คำว่ารักจากคนนี้
คนอย่างฉันมันก็ดีแต่รักเธอ
ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี
ไม่สนศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ
ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ

แต่ถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง
ว่าสิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจ
ก็กลับมาหาคนที่รักเธอเกินใคร

ถึงแม้จะมีเพียงแค่หัวใจ
ถึงแม้จะมีใครเขาทุ่มเทให้เธอมากกว่า
คำว่ารักจากวันนี้
คนอย่างฉันมันก็ดีแต่รักเธอ
ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี
ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ
ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ

แต่ถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง
ว่าสิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจ
ก็กลับมาหาคนที่รักเธอเกินใคร

ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี
ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ
ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ

แต่ถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง
ว่าสิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจ
ก็กลับมาหาคนที่รักเธอเกินใคร

กลับมารักคนที่รักเดียวใจเดียว อย่างฉัน ขอบคุณค่ะ ไอริสนะครับไม่สมศักดิ์ศรีนะครับ
จ๋าเป็นยังไงจ๊ะคุณแม่ มันมา

เขาร้องเพลงแบบนี้สไตล์แบบนี้ให้คุณแม่ฟังบ่อยไหม?
เขาร้องได้ทุกสไตล์เลย
นี่เห็นไหมจาก

มาเถอะมาเถอะเดี๋ยวดูแลเอง อ่า

พี่ไอรินนะครับร้องเก่งแล้วก็
ที่สำคัญนะครับสวยมากสวยมากเลยครับ

เอาละคณะกรรมการครับเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าในทางเพลงป๊อปแล้วหรือว่าในทางของเอ่อการทำเพลงเนี้ย
คือการร้องแบบได้มาตรฐานที่มันเป็นมาตรฐานของเพลง
คือถ้าสมมุติว่าเปรียบน้องเป็นกาแฟหนึ่งแก้ว
น้องก็จะเป็นสูตรสำเร็จที่ไม่มีอะไรผิดเลย
แต่ว่าพี่ไอซ์อยากที่จะให้น้อง
มีการเติมส่วนผสมหาลูกเล่นใส่เข้าไปในมัน

แต่ว่าแต่ละร้านเขาเลือกที่จะตกแต่งให้มันออกมาแตกต่างกัน
ซึ่งการตกแต่งตัวกาแฟเนี้ยมันมีผลต่อมูลค่าของตัวกาแฟนึกออกไหม
เหมือนการร้องเพลงเวลาไอริชขึ้นมาร้องเพลงบนเวที
พี่ไอ้ฟังทั้งเพลงอะมันไม่มีรอยผิดมันไม่มีรอยเพี้ยน
ถามว่าพี่จะหักคะแนนตรงไหน พี่ก็ไม่รู้จะหักตรงไหนนะ
แต่ถามว่ามันเจอจุดว้าวของตัวเพลงที่พี่ไอ้รู้สึกว่า
สมมติมีปุ่มอยู่ข้างหน้าแล้วพี่จะกดกดกดกดกดกดให้มันคะแนนขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อืม อืม
มันอาจจะมีจุดเหล่านั้นให้เราสังเกตน้อย
เพราะฉะนั้นพี่ไอไม่มีอะไรให้ลดทอน
แต่อยากให้เพิ่มมันขึ้นจากสิ่งที่มี
พี่ฝนเพิ่มเติมเลยนะคะอย่างเพลงเพลงนี้
ที่พี่ไทยร้องไว้อารมณ์ของเขาก็คือ
ผู้ชายคนนี้รักผู้หญิงคนนี้มาก
แล้วถ้าสิ่งที่เขาทำถ้ามันยังไม่เพียงพอ
หรือมันยังไม่สมศักดิ์ศรีของความเป็นเธอหรือเธอสูงส่งเหลือเกิน
ก็เธอก็ออกไปค้นหาชีวิตความความเป็นจริงของเธอที่เธออยากจะไป
แต่ถ้าเธอออกไปแล้วถ้ามันไม่ใช่
ก็กลับมาหาฉันมันน่าสงสารนะ
เราให้ได้หมดเลยกับคนที่เรารักแม้
กระทั่งให้เขาไปคบกับใครไปเจอใครใช่ไหมพี่หอย
ตอนนี้ไอริสคือแข็งแกร่งแข็งแรงไปหมด

มันก็เลยไม่มีความแบบว่าความรู้สึกตรงนี้ค่ะ
ความรู้สึกเศร้าของคนคนนี้อยู่เท่านั้นเองลูก
มันฝึกฝนได้พูดไปแล้วหนูไปปรับจูน
ปุ๊บเนี่ยพี่ฝนว่าหนูร้องอีกครั้งหนึ่งหนูจะร้องได้ดีกว่าเดิม

ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตให้น้องลองเลยดีกว่าไหมครับ
หากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี
ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ
ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ
ที่เธอฝัน
พอได้แต่ที่พูดนี่คืออยากให้เขาเก่งขึ้น
ค่ะให้ร้องเพลงให้มันมีจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะ
จ้ะ แทบไม่ต้องพูดเลยหมดเลย ไม่ใช่หมายถึงไม่ใช่หมายถึงว่าเขา พูดไปดี ดีแล้ว พูดสัก นิดนึง ราย ละเอียด ใช่ครับ

ปลายเสียงทุกปลายเสียงเขาทำได้ดีจริงๆ
มันเก็บได้ได้ได้ละเอียดมากจริงๆ

มันยังไม่ยอม

ให้พี่ฟังหน่อย เมาคีล่าสัตว์เมาคี
โอเคนี่แหละเสียงเราโอเคขอบคุณนะ

แล้วมันออกมาปั๊บมันรู้สึกได้เลยนะ

ขอบคุณทั้งสามท่านมากครับ
น้องไอริชร้องเพลงไม่สมศักดิ์ศรี

และยังได้คำแนะนำดีจากกรรมการอีกมากมาย

คือซีซ่าผมชอบความเป็นตัวตนของเขาครับ
เขามี character ที่เด่นชัดมาก character
จะเป็นการร้องเพลงลูกเอื้อนลูกคอ ครับ
แล้วก็บุคลิกของเขาผมชอบตรงนี้ครับ
ไอริสนี่ผมว่าเขาขาดอย่างเดียวคือ
ขาดประสบการณ์แล้วก็ ขาดคำแนะนำ

นะขอบคุณ เชียบ

คณะกรรมการทั้งสามท่านครับตอนนี้ต้องลงคะแนนแล้วล่ะ

ที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าในวันนี้
ยกนี้ทีมที่ชนะคือทีม

มีคะแนนสะสมเพิ่มอีกสองคะแนนเป็นสิบหกคะแนน สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวของเรายังมีคะแนน
สะสมอยู่ที่สิบสองคะแนน คุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้กับ

ความสามารถที่จะมาวาดลวดลายบนเวทีแห่งนี้ในยกหน้าจะเกิดอะไรขึ้น
ร้องได้ยกกำลังซ่า
โชว์ของน้องซีซ่าในวันนี้เหมาะกับน้องมาก
คว้าคะแนนจากกรรมการมาได้สำเร็จ
ทำให้ทีมสุภาพบุรุษสุดซ่าทิ้งห่างออกไปเป็น สิบหกต่อ สิบสอง คะแนน
แฟนทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวต้องรีบส่งกำลังใจมาช่วยด่วนนะครับ
ในร้องได้ยกกำลังซ่า
คุณครูวันนี้อยากให้คุณครูมาสอนร้องเพลงหน่อยครับ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจ
หนูไม่เรียนร้องเพลงหนูอยากเรียนเต้นมากกว่า
หงฟ้า เมื่อยล้า
บอกเรา ฟังรางไปพร้อมกัน
ฟังเรื่องไปพร้อมกัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เขาเชี่ยวมาก ว้าว amazing.